เกิดขึ้นที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีค่ะ
สามีภรรยาคู่หนึ่งมีปัญหาชีวิตกัน
แต่ทีนี้สามีบอกอาการภรรยามันแปลกนะ
มีแต่บอกจะไปจะไปจะไปท่าเดียวคำว่าจะไป
คือจะไปหาผู้ชายคนใหม่ซึ่งเป็นชาวบุรีรำ
เขาก็สงสัยก่อนหน้านี้ไม่เคยมีอาการแบบนี้
และจะไปเนี่ยหนักขึ้นหนึ่งอาทิตย์ก็เลยคิดว่าโดนคุณสัยหรือเปล่า
สงสัยก็เลยเอาเบี้ยแก้เนี่ยนะคะไปวางที่ศีรษะของภรรยาเท่านั้นแหละค่ะ
ร้องกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะจนกู้ภัยต้องเข้ามาช่วย
แต่หลังจากนั้นกู้ภัยให้ดื่มน้ำมนต์ผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย

เนี่ยผู้หญิงคนนี้อาการสงบลงแต่ก่อนหน้านี้กรี๊ดกราดเลยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวชุติมาโพคำมาอายุยี่สิบปีค่ะ
พิธีที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นพิธีแก้คุณไสยที่ศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์สมาคมสว่างอุทยานธรรมสถานอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี
ทันทีที่ถูกแปะเครื่องรางที่หน้าผากเธอร้องไห้โวยวายแล้วก็ซุดลงกับพื้น
นี่เป็นภาพก่อนหน้านี้นะตอนนี้เธอสงบแล้วนะภาพที่คุณผู้ชมเห็น
และสามีของเธอก็เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้อยู่ในห้องเช่าด้วยกัน
พานทองนี่แหละเพราะว่ามาทำงานที่จุดนี้
นางสาวชุติมาพันรยาตัวเองมีอาการโวยวายร้องไห้
พูดจาไม่รู้เรื่องเหม่อลอยตลอดเวลา
นายวุฒิพงศ์สามีก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยให้ช่วยเอาตัวไปรักษาหน่อย
แล้วก็เล่าให้กู้ภัยฟังว่าเมียตัวเองภรรยาตัวเอง
ไปมีผู้ชายใหม่มาติดพันธุ์เป็นชาวบุรีรำ
คุยกันเห็นคุยกันเนี่ยสนิทสนมมากยิ่งขึ้น

และช่วงหลังบอกจะไปอยู่กับชายคนใหม่ตลอดเลย
แล้วก็ท่าทางก็แปลกไปเห็นผิดสังเกตค่ะ
คิดว่าคิดว่านะเขาคิดนะ
ภรรยาต้องโดนทำของก็คือคุณสัยใส่แน่เลย
ก็เลยเคยได้ยินว่าให้เอาเบี้ยแก้เนี่ยเป็นเครื่องลางชนิดหนึ่งเนี่ยนะคะ
มาวางไว้บนศีรษะของคนที่ถูกคุณสัยแล้วมันจะหาย

หลังจากนั้นเมียร้องกรี๊ดร้องไห้โวยวายตลอดเวลา
เป็นคนละคนไปเลยนะคะดูหน่อยค่ะ
คาดว่าจะโดนทำของใส่ใช่ไหมครับ ใช่
ใช่ครับตอนแรกผมก็ไม่คิดอย่างนั้นแหละครับ
เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยเจอครับ
ก็ผมว่าน่าจะโดนของเหมือนกัน
แล้วก็เขาเขาบอกอยู่ว่า
เขาคุยกับคนนี้มาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วครับ
แล้วตอนที่ว่าจะเอามาบนนิธิเนี่ย
เขาบอกเลยว่าเขาไปกินน้ำกับผู้ชายคนนั้นครับ
นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องพักก่อนนะคะ
ที่สามีเอาเบี้ยแก้ไปวางบนศีรษะของภรรยา
แล้วก็ร้องไห้โวยวายจากนั้นก็ให้กู้ภัยมารับ
ชื่อว่านายนัทธวุฒิลิ้มพักดี

เห็นผู้หญิงร้องไห้โวยวายเลยตัวเองมีผ้าหู้นะ

ติดตัวไว้ก็เลยเอาไปผูกที่ตัวของผู้หญิง

แต่หญิงสาวก็โวยวายสี่ห้าคนมาจับก็ไม่อยู่
ก็เลยตัดสินใจพามาแก้คุณสัยที่ศาลซะเลย

ให้แล้วก็ให้ฟังพระสวดเนี่ยนะคะ

เขาก็พยายามนะช่วยหนึ่งชั่วโมงผ่านไป
หญิงสาวคนนี้อาการสงบลงกลับมาพูดจารู้เรื่องตามปกติ
กู้ภัยยืนยันว่าเอ๊ะผมก็เจอเคสแปลกมาเยอะนะ
แต่อันนี้แปลกมากเลยเขาบอกไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ